สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องอ้อมนะครับ

จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ต้องพิชิตโจทย์คำถามกันให้ได้นะลูกนะ

แล้วเตรียมตัวมาพร้อมไหมลูกวันนี้

ถามคุณครูดีกว่าคุณครูเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
คุณครูก็ดูรายการย้อนหลังดู
ดูคำถามช่วงคำถามค่ะ
เอาละขอให้โชคดีนะครับครอบครัวของเรา
ในเมื่อเตรียมตัวกันมาดีแบบนี้ก็อุ่นใจ
ขอเชิญน้องอ้อมมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

รู้สึกยังไงลูกที่มาในรายการเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้

อย่างน้อยก็ได้มาสู้เพื่อครอบครัวค่ะ
สู้เพื่อครอบครัวนะเด็กคนนี้นะจะบอกเลยนะว่า
ที่เราพูดคุยกันไปแล้วนะฮะในเรื่องราวชีวิต
จากเรียนหนังสือแล้วดูแลคุณแม่ที่ป่วยแล้วเนี่ยนะครับ
ไม่ได้มีโอกาสไปเล่นกับเพื่อน
ถ้ามีเวลาว่างเห็นบอกว่าไปรับจ้างด้วยเหรอลูก
รับจ้างทำอะไรลูก ไม่ได้หยุดเลยนะครับแต่อ้อมช่วยครอบครัวนะลูกนะ เดี๋ยวหนูจะต้องตอบคำถามก่อนเป็นคนแรก เดี๋ยวจะมีโจทย์คำถามทั้ง เก็บพริกค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องด้วยกันอ้อมต้องเลือกก่อนว่าอ้อมจะตอบเรื่องไหนและจะเก็บเรื่องไหนไว้กับคนในครอบครัวครับพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมค่ะ เรื่องที่หนึ่งจังหวัดศรีสะเกษเรื่องที่สองพริก เรื่องที่สามโรงเรียนบ้านบกบางถ่อนหนองขุน
เรื่องที่สี่ระแวกบ้านเรื่องที่ห้าไม้พิรมพร พริกค่ะ เรื่องพริกครับ
รับจ้างเก็บพริกเหรอลูก ไปเก็บที่ไหนลูก ในสวนพริก ค่ะ ทุ่งนาค่ะ ค่ะ
มี เยอะไหมลูกเขามีสวนใหญ่ไหม ใหญ่ค่ะ แล้วหนูไปเก็บยังไงใครใครแนะนำให้หนูไปเก็บ
พ่อค่ะ พ่อเหรอลูกเหรอ ได้เงินดีไหม วันหนึ่งเก็บได้เยอะไหม ก็ดีค่ะ
ก็ประมาณ หกโลค่ะ โลนึงเนี่ยชั่งแล้วได้ประมาณโลละกี่บาทลูกเขาจ้างยังไง
เป็นชั่วโมงหรือว่าคิดเป็นกิโล กิโลละกี่บาทครับ คิดเป็นกิโลค่ะ
พ่อ โลละห้าบาทแล้วหนูได้เลยไหมเวลาที่ไปเก็บอะได้เงินมาเลยไหม โลละห้าบาทครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ซื้อขนมซื้อกับข้าวค่ะ ได้เลยแล้ว เงินเอาไปทำอะไรลูก
โถแม่คุณซื้อขนมบ้างซื้อกับข้าวบ้างเนาะ ค่ะ
เอาละเกี่ยวกับเรื่องพริกนะอ้อมนะอ้อมอย่าเครียดนะลูก ค่ะ
สบายนะลูกนะเราต้องสู้เพื่อครอบครัวนะลูกนะ สู้ไหม ค่ะ สู้ค่ะ
เออ ถ้าสู้นะครับขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
พริกแบบนี้เหรอลูกที่หนูเก็บมาเหรอลูกเหรอ ค่ะ
เนี่ยนะครับอันนี้คือพริกจินดานะครับคุณผู้ชมในกระมังเนี้ยประมาณหกโลโลละเท่าไหร่นะที่บอกว่าเก็บได้โลละเท่าไหร่นะลูก
โลละห้าบาทค่ะ เนี่ยหกโลก็ได้ประมาณเนี้ยฮะสามสิบบาทนะครับต่อหนึ่งครั้งที่เด็กน้อยได้ทำอาชีพนี้นะคะ
ตอนนี้โจทย์สำหรับข้อนี้ลูกก็จะมีพริกนะฮะจะมีกลวย ทางเดินนะฮะแล้วก็จะมีระคังมีกิโลมีถุงให้ต้องการผู้ช่วยไหมครับ
น้องการค่ะ ขอเชิญนวีเป็นผู้ช่วยนะฮะ
ผู้ช่วยของเราประจำที่รอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูจะต้องวิ่งตักพริกเนี่ยนะฮะแล้วก็วิ่งไปตามลูกศรนี้นะฮะ
จนไปถึงนวิเพื่อที่เอาพริกใส่ถุงให้ได้ครึ่งกิโลนะครับจำนวนสี่ถุงก็แล้วกัน
พอเสร็จครบสี่ถุงปั๊บเนี่ยหนูจะต้องไปเคาะละครั้งให้ดังเลยนะลูกนะนั่นหมายถึงว่าเวลาจะหยุด
แต่ตอนนี้ว่าเวลาที่ไปนะฮะเวลาที่ไปเนี่ยลูกหนูต้องไปตามลูกศรนี้นะลูกนะ
อย่าหลงทางนะลูก ทางมันไกลมากอย่าหลงนะลูก จะหลงไหมเนี่ย อย่าหลงทางนะ เออไปให้ถูกนะลูก ค่ะ ไม่ ค่ะ
แต่เวลาขากลับกลับตรงตรงได้เลย นะครับ ฟังกฎกติกาให้ดีๆนะครับ โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ ค่ะ
ตักพริกจากจุดที่หนึ่งไปใส่ถุงในจุดที่สองให้ได้ถุงละครึ่งกิโลกรัม จำนวนสี่ถุงภายในเวลา สามนาที
พร้อมไหม ถ้าพร้อม เริ่มครับ พร้อมค่ะ
ไปเรื่อยๆเออถุงที่หนึ่งผ่านไป
เร็วเร็วเร็วเร็ว เอาเอาเอา
เอาใหม่ดี

สองถุงแล้วลูก
วางเลยลูก

สังเกตดูนะยิ่งตักยิ่งเยอะขึ้นตักยิ่งเยอะขึ้นลูก

ตอนนี้ก่อนตอนนี้หนูรู้สึกยังไงลูก

วางแผนจะทำให้เร็วที่สุดค่ะ
พริกก็จะตักให้เยอะๆค่ะ
มั่นใจหนูต้องทำได้ค่ะ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ครูออคิดให้ดีนะลูก

เรื่องโรงเรียนบ้านบกบาง
ถ่อนหนองขุน

โรงเรียนบ้านบุกบางทนุคุณค่ะ
ทำไมไม่เลือกไม้วิรมพรให้กับครูครับ
คุณครูอ่านไม่รู้ค่ะ แต่
และทำไมเลือกเรื่องโรงเรียนให้กับครูครับ

ถ้าครูไม่รู้เชิญคุณครูออกจากโรงเรียน

ขอเชิญครูออมมาต่อชีวิตครับ
ครูครูสอนที่นี่มากี่กี่ปีแล้ว

ครูครับครูสอนประจำวิชาอะไร

เป็นสอนห้องปสี่นะคะ

คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย

เคยเข้าไปสอนในชั้นปห้าไหม

เพราะว่าเห็นว่าที่นี่นะฮะในห้องเรียนเนี่ย
จะมีข้อตกลงในห้องเรียนอยู่ด้วย
เป็นแถบป้ายรูปดินสอสีต่างใช่ไหมฮะ

ห้องที่คุณครูสอนปสี่มีข้อตกลงไหม

แต่ในชั้นปห้าเนี่ยครับเห็นบอกว่าในห้องนั้นน่ะ
ห้องเรียนเนี่ยมีข้อตกลงที่ว่าเป็นป้ายรูปดินสอเนี่ยนะ

ใครเป็นคนตั้งกฎนี้มาคุณครูพอที่จะรู้ไหมฮะ
ก็จะเป็นของครูประจำชั้นปห้าค่ะ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่ข้อตกลงในห้องเรียนที่อยู่

ตัวเลือกที่หนึ่งไม่ขีดเขียนเล่นตามโต๊ะและฝาผนัง
ตัวเลือกที่สองไม่พูดจาโกหกส่อเสียด
ตัวเลือกที่สามไม่ทะเลาะตบตีหรือเตะต่อสู้กัน
ตัวเลือกที่สี่ไม่วิ่งไล่หยอกกันในห้องเรียน
คุณครูคิดว่าไม่น่าจะมีข้อทะเลาะตบตีหรือว่าเตะต่อสู้กันนะคะ

ถ้าพร้อมแล้วคุณครูออเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ขอเลือกข้อสามค่ะไม่ทะเลาะตบตีหรือเตะต่อสู้กันค่ะ
ตัวเลือกที่สามไม่ทะเลาะตบตีหรือเตะต่อสู้กันครับ

ครูครับครูจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นาวิแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้นาวิขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดศรีสะเกด
เรื่องระแวกบ้านเรื่องไม้พิรมพร
ขอเลือกจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องจังหวัดศรีสะเกดให้นาวิครับ

คือนาวีทำการบ้านมาดีมากข้อนี้

ขอเชิญนวิมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องวิเป็นคนศรีสะเกดตั้งแต่เกิดหรือเปล่าครับ ค่ะ

กันทราลม ศรีสะเกดของเราเนี่ยมีของดีประจำจังหวัดมากมายเลยใช่ไหมฮะ

นี่ ตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญล่ะ
เคยไปเขาพระวิหารค่ะ เหรอ
เขาพระวิหาร แล้วมีอะไรอีกนะ ค่ะ

นี่ก็คือสถานที่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ภาคอีสานเนี่ยจริงแล้วเนี่ยมีประสาทเก่าเนี่ยอยู่หลายจังหวัดเลยนะใช่ไหม
รวมทั้งศรีสะเกดของเราด้วยใช่ไหมครับ

สักกำแพงน้อยสักกำแพงใหญ่ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจดีนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปราสาทเก่าในภาพใด
อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกด
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ภาพที่สองเคยไปเที่ยวก็ดูคุ้นตาดีค่ะ
น่าจะเป็นภาพที่อยู่ในจังหวัดของเรานะคะ

ถ้าพร้อมแล้วนวิเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

นาวิยังไม่หมดหน้าที่ครับ
วิจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อเผาขึ้นมาครับ

ทำไมเลือกเรื่องระแวกบ้านให้น้าเผาครับ

เขาก็น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับ

ขอเชิญพ่อเผ่ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ผักแพลวก็คือแสดงว่าตำบลนี้ผักแพลวต้องเยอะแน่เลย

เพราะว่าพื้นเพผมคนอุทัยธานีครับ
พ่อเป็นคนอุทัยธานี
แล้วพ่อย้ายไปอยู่นานแค่ไหนล่ะครับ

คือได้แม่น้อยพอแต่งงานแล้วก็อยู่กินกันที่นั่นเลย

มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เลย

แถวบ้านเนี่ยมีสถานที่สำคัญอะไรบ้างครับพ่อ
มี แต่คนละตำบลครับ

ครับ ถิตถิตัดศรีโลครับ

เอาละมีวัดอยู่นั่นก็คือวัดบ้านจานหลวงปู่หมุนใช่ไหม

ผมมีภาพภาพหนึ่งให้ดูนะครับ
เป็นภาพป้ายที่อยู่บนถนนเส้นหลักอุบลศรีสะเกด
ตรงปากทางเข้ามาที่บ้านแล้วก็โรงเรียนบ้านบกบ่าง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ป้ายนี้บอกระยะทางไปวัดบ้านจานหลวงปู่หมุนกี่กิโลเมตร
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบกิโลเมตร
ตัวเลือกที่สองสิบเอ็ดกิโลเมตร
ตัวเลือกที่สามสิบสองกิโลเมตร
และตัวเลือกที่สี่ สิบสามกิโลเมตร
ป้ายนี้มันอยู่ถนนใหญ่เคยผ่านเห็นบ้างครับ
แต่ไม่สังเกตว่ากี่กิโลเมตรครับ

พร้อมแล้วพ่อเผ่าเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อสองครับ
ตัวเลือกที่สองสิบเอ็ดกิโลเมตรครับ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับมาลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องอ้อมกันนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ตักพริกจากจุดที่หนึ่งไปใส่ถุงในจุดที่สองให้ได้ถุงละครึ่งกิโลกรัม
จำนวนสี่ถุงภายในเวลาสามนาที
น้องอ้อมจะทำได้หรือไม่ได้ครับ
ใจใจใจใจ